มีหนุ่มชาวกัมพูชาคนหนึ่งเขาเป็นลูกจ้างอยู่นะ
ก็มีนายจ้างนั่นแหละนายจ้างเป็นคนไทยนี่ฮะ
เขาแทงตัวเองนะฮะแทงเข้าท้องนี่ไส้ไหลเลยนะ
ค่ะ กู้ภัยมาช่วยเนี่ยช่วยทำแผลเนี่ยปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว
คือเขาน้อยใจ ทำงานเนี่ยมีพี่สาวอยู่ด้วย
แล้วน้อยใจว่านายจ้างเนี่ยไปรักพี่สาวมากกว่าเขา คือเขารัก
จ้างเหมือนเป็นพ่อเป็นแม่เขาเลยอะไม่รู้ยังไงเอามีดแทงท้องตัวเองเลยนะครับ

นี่สุดท้ายเนี่ยต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาช่วยกัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อคืนนี้
ร้านขายต้นไม้ริมถนนพระยาสัจจาที่สี่แยกพระพลา
อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบสามปีชื่อนายบุญธา

เลือดไหลนะไส้ทะลักนะ

คือเขาจะไม่ให้กู้ภัยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลนะฮะ
ขนาดช่วยเอาขึ้นเปรย์จับลกจับล็อกเรียบร้อย

เจ้าของร้านต้นไม้ที่เป็นนายจ้างของนายบุญธานะครับ

คุณสนิทบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็เห็นบุญธาเนี่ย

ตกปลาไปด้วยกินเหล้าไปด้วย
แต่ตอนเอามีดมาแทงท้องตัวเองเนี่ย

ปกติก็เห็นขยันขันแข็งทำงานทำการ

แล้วตัวของนายจ้างเนี่ยกับภรรยาก็

เราถามร้านข้างกันนะครับเขาบอกว่า

คือเจ้าของร้านขายต้นไม้ที่อยู่ใกล้กัน

บอกโอ้โหเห็นพอดีเลย

น้อยใจพ่อแม่แค่นั้นแหละ
ค่ะพี่ ที่ไปรักลูก รักพี่สาวเยอะกว่าอะไรประมาณ
ค่ะแต่ว่าแม่ทุกคนรักทุกคนแต่ว่าน้องมันกินเหล้าไปด้วยไงตั้งแต่บ่ายสามด้วยการกินเหล้ามันก็เลยน้อยใจเป็นเรื่องปกติที่ค่ะ เขาก็เลยแทงตัวเองในบ้านแล้วก็ออกมาข้างนอกแล้วพอดี
กำลังจะกลับจะกลับบ้าน ก็เลยเห็นกุมท้องกับแม่เขาหนูก็เลยถามว่าเป็นอะไร เขาก็บอกว่าแทงแล้วไส้ทะลัก
พ่อแม่ที่คุณจุธามาศพูดถึงก็คือ
นายจ้างนะฮะเขาจะเรียกนายจ้าง

คุณบุญธาเนี่ยคนเจ็บเนี่ยนะครับ

กินเหล้าตั้งแต่บ่ายสามเมื่อวานนะ
แล้วก็เนี่ยฮะมาแทงตอนสองทุ่มนะครับ

ได้มาเจอเจ้าของร้านต้นไม้นะฮะ
ก็คือคุณมาลีนะครับ

ก็เป็นภรรยาของคุณสนิทอะนะ
ที่บุญธาเขาจะเรียกว่าแม่

ลูกจ้างที่ร้านทุกคนเนี่ย

เมื่อวานตอนที่บุญทายืนคุยอยู่กับ

มีจังหวะหนึ่งบุญธาเนี่ย
เขาหันมาถามคุณมาลี
ที่เป็นนายจ้างที่เรียกว่าแม่

คุณมาลีบอกก็ตอบกลับไปว่า
รักลูกทุกคนนั่นแหละแม่รักเหมือนกันหมด

มันแลบลิ้นใส่กัน มันแลบลิ้นใส่กัน ใคร

คือถามนายจ้างว่าแม่รักหนูไหม

แม่รักลูกทุกคนแล้วพี่สาวเขาอยู่ใกล้

อย่างนี้อาจจะหยอกล้อกัน
แซวกัน เออแม่เขาบอกไม่รักเธอหรอก
แม่เธอกินเหล้าถึงจะรักมากกว่านี้

เป็นชาวกัมพูชาที่มาทำงานอยู่ที่นี่ด้วยกันนะครับ
บอกว่าที่แลบลิ้นใส่น้องชายเนี่ย

เพิ่งแลบลิ้นใส่น้องเป็นครั้งแรกนะครับ
คิดว่าน้องจะน้อยใจขนาดนี้

เนี่ยพี่ยังเห็นไหมจะร้องไห้เอาเนี่ยพี่
พี่บอกรู้สึกผิดเลยทำให้น้องเจ็บตัว
อีกสาเหตุหนึ่งพี่บอกว่าก็ส่วนหนึ่งคือ
คือมาจากน้องเมาด้วยนั่นแหละนะ
ซึ่งนายจ้างบอกว่าเวลาเขาเมาเนี่ยเขาจะชอบแบบนี้
ชอบน้อยอกน้อยใจนู่นนี่นั่น
แต่เวลาไม่เมาเนี่ยทำงานดีมาก
เอาล่าสุดนะครับอาการของบุญธา

ต่อลำไส้ให้ใหม่แล้ว

นี่คุณเขียนมาสอน คุณภาคภูมิก็ต่อไส้ให้ใหม่แล้ว
ยัดกลับเข้าไปให้ใหม่แล้วต้องขนาดนั้นเลยเหรอ

จะตัดทิ้งก็กลัวจะเหลือสั้นหรือเปล่า

ไม่กล้าถาม

ไม่หรอกก็ความเมาแหละเอาจริง